ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเสร็จสิ้นพิธีถวายเพลิงเอ่อเป็นพระราชทาน เพลิงศพให้กับหลวงพ่อคูณไปแล้ว
สาธุชนหลายพันคนก็ยังคงปักหลักอยู่ในบริเวณพิธีนั้น
คืออย่างน้อยขอส่งแม้กระทั่งท่านกลายเป็นควัน

ใช่หลายคนถึงกับพูดเลยนะคะว่าได้เห็นแค่ควันก็ยังดีค่ะ
เนี่ยค่ะเสียงตอนท้ายเนี่ยเบานิดนึงนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าได้เห็นกับตาก็พอแล้ว

แต่ว่าบางคนก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้
คนที่อยู่ในงานก็สาธุสาธุสาธุแบบนี้ก้มกราบลาหลวงพ่อคูณ

ปักหลักดูเปลวไฟจากเตาเผาสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ซึ่งหลังจากที่เห็นควันเนี่ยค่ะสีขาวที่อยู่หน้าเตาเผาหมุนวน
เป็นเกลียวแล้วก็ลอยขึ้นฟ้าไปเนี่ย
หลายคนก็พูดขึ้นมาว่าสาธุนะคะ

พอทุกคนเห็นควันในลักษณะเป็นเกลียวแบบนี้
หลายคนก็เหมือนหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
บางคนถ่ายไม่ทันก็อุทานขึ้นมาบอกว่าเห็นเป็นบุญตาก็เพียงพอแล้ว
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายไม่ทันแต่ดวงตาเนี่ยได้เห็นแล้ว
เพราะฉะนั้นก็จะเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปเล่าให้ลูกให้หลานฟัง
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเชื่อนะคะว่าการที่ควันไฟสีขาว
หมุนเป็นเกลียวขึ้นท้องฟ้าไปเนี่ย
น่าจะเป็นดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของหลวงพ่อคูณ
ที่กำลังเดินทางไปสู่สวงสวรรค์เพื่อเข้าสู่พระนิพพานค่ะ

ภาพนี้มาจาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เคารพแล้วก็ศรัทธาหลวงพ่อคูณ
บันทึกสิ่งน่าอัศจรรย์ที่เขาว่ากันนะคะ
ท่ามกลางสายตาประชาชนหลายพันคนเนี่ย
เขาบอกว่ากลุ่มควันนี้ค่ะลักษณะเนี่ยมันคล้ายกับนกหัสดีลิงที่เหมือนกำลังกางปีก
แล้วก็เหมือนจะกำลังทะยานขึ้นนะคะ
เขาก็บอกว่านับเป็นบุญตาที่ได้เห็นของลูกของหลานแล้วก็ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นด้วย
ส่วนอีกหนึ่งภาพค่ะอันนี้เขาบอกให้สังเกตที่เนี่ยค่ะ
เหมือนเป็นเป็นเปลวไฟตรงตรงกลางเห็นไหมคะตรงควันควันเนี่ยเออเขาก็บอกว่าลักษณะควันเนี่ย
เหมือนกับเป็นคล้ายร่างหลวงพ่อคูณนั่งยองอยู่
ภาพนี้เขียนข้อความไว้ข้างใต้ภาพว่าสาธุหลายครั้งร่วม อนุโมทนาร่วมกัน
ซึ่งภาพนี้เนี่ยนะคะถูกโพสต์โดยรองศาสตราจารย์ดรสุทธิศักดิ์สอนลำสรลำ
หัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาวิศวกรรมปัตตภีและฐานรากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หนึ่งในทีมวิศวกรที่เข้ามาช่วยงานถมดินเพื่อสร้างฐานชาปนสถานชั่วคราว
แล้วก็ได้รับเชิญให้ร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่และครูใหญ่หลวงพ่อคูณนี้ด้วย
มองแล้วก็สามารถจินตนาการเป็นภาพเหล่านั้นได้เหมือนกัน
นั้นอยู่ที่ความเชื่อคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยฮะเออก็เหมือนเหมือนกันนะ
ก็แล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยแล้วก็อย่างที่บอกค่ะสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย
มันก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งที่หลวงพระคุณก็ได้ฝากไว้นะคะว่าสุดท้ายคนเราเนี่ยตายไปมันก็เหลือเท่านี้ค่ะ
เหลือแต่ควันเหลือแต่เท่าเหลือแต่กระดูกแต่สิ่งที่คนยังคงพูดถึงยังคงกล่าวขาน
คือหลักธรรมคำสอนแล้วก็คุณอุปการณ์ต่างที่ท่านได้เหลือเอาไว้
เราได้ฝากอะไรไว้ให้กับคนต่อไปถ้าเกิดเราไม่อยู่แล้วหรือยังนะครับ